ช่วงต้นนี้เราก็เริ่มต้นด้วยข่าวเกษตรกร
ได้ข่าวเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยของเรานะครับผม

ไม่เคยเห็นต้นสาคูแต่เคยกินสาคู
ต้นสาคูนะครับเป็นต้นใหญ่คล้ายต้นมะพร้าว
หรือว่าต้นคล้ายต้นตาลนะครับเป็นแบบนั้นแหละครับ
แล้วจะมีแมงแมงหนึ่งนะครับเป็นด้วงสาคู
ชอบไปกินแกนนะครับแล้วก็กินเพราะว่ามันหวานอร่อยไง
แต่ด้วงพวกนี้กินซะจนอวบอ้วนเลย
ใช่แล้วด้วงเหล่านี้แหละครับเมื่อก่อนนะครับ
คนต้องหากินยากไปหาต้องไปโค้นต้นสาคูถึงได้กิน

ปัจจุบันนี้ครับคนนำด้วงสาคูมาเลี้ยงนะฮะ
โอ้โหนะครับเป็นล่ำเป็นสรรสร้างรายได้นะครับ
อย่างหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนสงขลาอยู่ที่หาดใหญ่ครับ
เลี้ยงด้วงสาคูนะฮะโอ้โหสร้างรายได้แบบว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ
นี่แหละครับภาพจุดนี้นะครับนี่คือศาลเจ้าแห่งเจียนะครับ

ไม่ได้พาไปไหว้เจ้านะครับ จะพาไปดูนะครับด้วงสาคู
นั่นคือนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนี้ครับ ครับ
อยู่ในกระมังนั่นคือด้วงสาคู
อันนี้เหรอคะอ้วนชุดสมบูรณ์ดีนักนะฮะ

นี่นะครับด้วงสาคูนะครับเรียงรายอยู่นั่นนะครับกินน่ารัก
กินได้อร่อยมากนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมกินแล้วอร่อยนะฮะ

พี่โก้หรือนายกิติศักดิ์สมานวันนิษฐ์นะครับ
ก็ได้ใช้พื้นที่ของสารเจ้าแห่งเจียแบบนี้แหละครับ
เป็นพื้นที่เพาะเลี้ยงด้วงสาคูในกระมังแบบธรรมชาติ

โดยนำต้นสาคูมาบดผสมกับน้ำหมักชีวภาพนะครับ
ใส่ลงในกระมังพอประมาณนะครับ
แล้วก็สะสมเนื้อทุกอย่างลงตัวอีกประมาณสัก สองสาม วัน
ก็เอาแม่พันธุ์แม่พันธุ์สาเอ่อแม่แม่พันธุ์ของด้วงสาคูนะครับ ลงไปนะครับ
ลงไปนะครับในรุ่นของของพี่เขานะครับอยู่ในรุ่นหนึ่งก็สี่สิบกระมังครับ
ใช้เวลาเลี้ยงนะครับสี่สิบวัน
ไอ้ตัวด้วงสาคูนะครับความเจริญการเจริญเติบโตของเขานะครับ
ประมาณวันที่ประมาณยี่สิบห้าวันก็จะเริ่มเป็นตัวเป็นตัวอ่อนแล้ว
แต่ว่า สี่สิบ วันปั๊บจะเต็มอิ่มพร้อมจะจำหน่ายแล้วนะครับ
นี่เห็นไหมว่ายน้ำว่ายน้ำเล่นพวกเราแล้วมีความสุขเราออกจากดินแล้วนะฮะแบบนี้นะฮะ
เอาไปทำความสะอาดแล้วพี่ใช่นะครับ
พี่โก้เขาเล่าว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วงซื้อมาจากจังหวัดยะลานะครับในราคาคู่ละสิบบาท
ส่วนสาคูนะครับบดซื้อมาจากจังหวัดนราธิวาส
เนื่องจากมีปริมาณแป้งในเนื้อสาคูสูงกว่าที่อื่นนำมาผสมน้ำหมักชีวภาพให้เป็นที่อยู่ของหนอนด้วงสาคู
โดยการเลี้ยงโดยการเลี้ยงนะครับโดยการเลี้ยงของพี่เขานะครับใช้ธรรมชาติล้วน
ไม่ได้ใช้สารเคมีหรือว่าใช้หัวเชื้ออาหารมาผสมแต่อย่างไรนะครับ
ไม่ได้ให้เขากินอะไรแปลกให้อวบอ้วนใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
เพื่อผู้บริโภคนะครับกินแบบว่ากินแบบธรรมชาติก็ได้กินธรรมชาติเหมือนกันเคยกินสาคูยังไงก็อย่างนั้นนะครับ
ด้วงก็ได้กินแบบนั้น เต็มอิ่มในท้องของของด้วงสาคูจะเต็มไปด้วยปริมาณของสารที่มีคุณภาพว่างั้นนะฮะ อ่าคือ
ด้วงสาคูนะครับสี่สิบกระมังกระมังละห้าสิบบาทนะครับลงทุนนะฮะ
แล้วเสร็จปั๊บแต่ละกระมังก็จะได้ด้วงสาคูน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมครึ่ง
นำไปขายปีกในราคากิโลกรัมละ สามร้อย บาท หรือว่าขายส่งตามร้านอาหารในตัวเมืองหาดใหญ่
ก็จะได้กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรดีครับ
หากใครสนใจนะครับ ก็อุดหนุนกันได้นะครับ โทรไปที่ ศูนย์ หก สี่ สาม หก สาม เก้า หก เก้า สอง นะครับ
ติดต่อคุณพี่โก้ได้เลยนะครับย้ำอีกรอบนะครับ ศูนย์ หก สี่ สาม หก สาม เก้า หก เก้า สอง นะครับ
รับรองว่าท่านจะรู้ว่าการบริโภคด้วงสาคู จะอร่อยขนาดไหนนะครับ ครับเออนะฮะ

บางคนนะครับเอาใส่ซอสเป็น

โรยไปแล้วก็ดิ้นดึกไปเลย

กินสดเลยใช่ไหมกินสดก็มี

รสชาติมันเป็นมันเหรอคะ มันมัน นะครับ

คือต้นสาคูเขาจะมีมันอยู่แล้วไง

ผมว่าต้องไปอุดหนุนพี่เขาแล้วนะครับ

ใช่ด้วงสาคูด้วงมะพร้าวด้วงลานนะครับ

แล้วก็บางตัวนะครับบางจุดกระมังนะครับ

เขาจะเอาคัดด้วงให้ตัวโต
เพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปนะครับ